คุณผู้ชมคะขออีกสักข่าวนึงข่าวนี้ก็โหดเหมือนกันค่ะเนี่ยพาดหัวอยู่ด้านหลัง
ลูกชายเมาคลั่งเหตุการณ์นี้ลูกอะไปยิงลุงเขยก่อนนะเพราะว่าลุงเขยเนี่ยเคยมาดุด่า
พอหลานมาช่วยหลานก็โดนยิงด้วยเอาพอพ่อตัวเองมาด่าก็ยิงพ่อด้วย
แล้วเหตุการณ์นี้พ่อเสียชีวิตเลยนี่เขาไปแอบอยู่ในบ้านนะ
ตำรวจพยายามกดดันให้มอบตัวมีการยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่แบบนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะสักประมาณตีสามกว่า
มีการยิงออกมาจากบ้านเพื่อขู่ตำรวจไม่ให้ตำรวจเข้ามาจับกลุ่ม
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมอยู่กันตลอดทั้งคืนเลยนะจนถึงเช้าอะค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ยิงพ่อเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนทุ่มนะคุณ

ผู้ก่อเหตุยิงปืนออกมาขู่ตำรวจ

เออทีนี้เหตุการณ์เนี้ยที่บอกว่าเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันมีความสูญเสียเพราะว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตนะ
นายสวาสนามวิเศษอายุห้าสิบเจ็ดปี
โดนยิงที่หัวโดนยิงที่หน้าอกขวา
ตอนแรกเจ็บสาหัสแต่ว่าไปประมาณเสียเลือดมาก

นอกจากนั้นเนี่ยลุงเขยก็โดนยิง
ถาวรปฐุมเดชอายุห้าสิบเก้าปีโดนยิงที่ท้องที่แขน
แล้วหลานหลานวัยสามสิบปีคือนายศักดาปฐุมเด็ก

คือลุงเขยกับหลานส่งโรงพยาบาล

ทีนี้ตำรวจก็ต้องมีการประชุมกันวางแผนแล้วค่ะ
เกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุให้วางอาวุธ
ใช่ฮะ แล้วก็ให้ มอบตัวอย่างที่บอกไป ทีนี้พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่เนาะ
แล้วก็มีเสียงปืนดังออกมาจากบ้าน
แล้วตำรวจก็ต้องยิงขู่ไปด้วยเพราะอะไรคุณ

คือตำรวจเจรจาเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลนะ

และมีจังหวะหนึ่งตอนตีสามนั่นแหละฮะ
ผู้ก่อเหตุลงมาจากชั้นสองของบ้าน
ใช่ เหมือนลักษณะจะลงมาด้าน
ล่างหรือจะเข้าห้องน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องยิงขู่กลับไป
เพราะอะไรเพื่อให้ผู้ก่อเหตุกลับขึ้นไปบนชั้นสอง
ตำรวจกลัวแบบนี้ครับกลัวผู้ก่อเหตุถ้าลงมาชั้นล่างนะ
เขาจะวิ่งหลบหนีหรือไปหลบที่บ้านอื่นหรืออาจจะจับใครเป็นตัวประกัน
มันจะเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนคนในพื้นที่นะฮะ ตำรวจก็ต้องยิงปืนกันไว้ ใช่ค่ะ
ถ้าจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านก็ต้องซ่อนตัวอยู่แบบนั้น
เพราะว่าเขามีอาวุธปืนไงแล้วตำรวจก็เลยกลัวจะไปทำอันตรายกับคนอื่นอีก
ทีนี้พอมาถึงตอนเช้าประมาณสักเจ็ดโมงกว่าเนี่ยนะคะ
ตำรวจต้องให้แม่แล้วก็ลูกสาวมาเจรจามาเกลี้ยกล่อม
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเองโทรหาเพื่อนสนิทนะ
คือเขาคงเครียดด้วยแหละบอกว่าจะดูดบุหรี่
ทีนี้ให้เพื่อนเอาบุหรี่มาให้หน่อย
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยอาศัยช่วงที่ผู้ก่อเหตุลงมาเนี่ยค่ะ
ลงมาจากชั้นสองใช้ปืนไฟฟ้ายิงเลยนะ
ยิงจนผู้ก่อเหตุล้มแล้วก็ชาร์จตัวได้

ค่ะ กูจบแล้วกูจบกูยิงจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว ไม่ปืนปืนปืนปืนปืนปืนไม่ต้องจับนะครับไว้ก่อนเดี๋ยวรอร้อยเวรจากนั่นมา รอรอรอรออยู่นี่
ปืนไฟฟ้า

เหตุการณ์ตั้งแต่ทุ่มยันเจ็ดโมงเช้าก็สิบสองชั่วโมงแล้วนะฮะ
ปฏิบัติการยาวนานนะคะทีนี้พอค้นในกระเป๋ากางเกง
เจอกระสุนปืนจุดสามแปด ยี่สิบสามนัด
แล้วก็มีอาวุธปืนพกสั้นบีบีกันประยุกต์เนี่ยนะคะ
มีกระสุนอยู่จุดสามแปดอยู่แปดนัด
แล้วคุณคิดดูสิปืนขึ้นไกลไว้แล้วพร้อมยิงนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยมีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุ

บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเสพยาตอนที่ซ่อนอยู่บนบ้าน แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยสาเหตุที่ยิงลุงเขยเพราะอะไร เพราะว่าลุงเขยเนี่ยดุด่าดุด่าจนแค้นสะสมทีนี้ก็เลยออกจากบ้านไป
ยิงลุงเขยที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ครับ
ลูกของลุงก็คือหลานนี่แหละวิ่งออกมาช่วย
ก็เลยโดนไปด้วยยิงลุงกับหลานไปรวมห้านัด
หลังจากนั้นพ่อแท้ของเขาเนี่ยมาด่าเขา
ยิงพ่อไปอีกห้านัดแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่บนบ้านค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านเองเขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือมีประวัติเสพยา

แล้วก็ทำงานขับรถขนส่งสินค้าอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ทีนี้ผู้ก่อเหตุก็เดินทางกลับ
คือไปมานะระหว่างชมบุรีกับร้อยเอ็ด
ที่มาร้อยเอ็ดก็เพราะมาหาลูกสาวสองคน
ทีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผู้ก่อเหตุทะเลาะกับพ่อ

และผู้ก่อเหตุก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาทั้งวี่ทั้งวัน

ส่วนเหตุการณ์ครั้งใหม่ถึงขนาดยิงพ่อจนตาย

ใช่ค่ะส่วนเพื่อนส่วนเพื่อนที่ผู้ก่อเหตุโทรหา
บอกให้เอาบุหรี่มาให้หน่อยอยากสูบบุหรี่
หลังจากนั้นก็โทรบอกไงแล้วจังหวะที่เขาลงมาจะหยิบบุหรี่

นี้นะคะในการจับกลุ่มตัว เขาอยากดูดบุหรี่แต่เขาไม่มีบุหรี่
เขาเลยหาคนซื้อให้เขาเลยโทรมาหาผมผมก็เลยซื้อให้แล้วครับ

ผมเดินเอาลง พี่เอาไปวางพี่เดินไปแล้วพี่บอกว่าไง ผมพอไปวางแล้ว พอวางเสร็จ
ก็ได้กลับวางตรงช่วงไหนพี่วางตรงบันไดข้างล่างผมเดินกลับใต้โต๊ะ
แต่ก่อนก็เป็นคนดีนะครับแต่หลังมาเขาเป็นอะไรไม่รู้ มันน่าจะเป็นกับอะไรอะเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรไหม อันนี้ผม
คือเพื่อนผู้ก่อเหตุบอกไม่ทราบนะเรื่องครอบครัวเขา

ครอบครัวนี้ผู้ก่อเหตุกับพ่อชอบทะเลาะกัน
หลังจากที่จับกลุ่มตัวได้เจ็ดโมงยี่สิบใช่ไหม
ตอนนี้ก็เอาตัวไปสอบปากคำที่สพโพนทองนะคะ

นี่คุณขนาดตอนที่คุมตัวนะดูสิ

เพราะว่าทุกคนเขาแค้นว่าทำไมต้องยิงลุงเขยยิงหลาน

แต่คุณมาแต่เฮียนยางมาหนีจ้า ยังมาแล้วมันก็ อืมตอนนั้นผู้ผู้ถือยิงอยู่ใส่ อ่าอ่า เราเราจังได ต่อ ผู้ผู้ใดถือยิงก่อน ผู้ถือเงินนั่งอยู่ห่าง จ้ะ เราเลย แลนมาเราแลนมาลุมอยู่ โตพยาบาลนั่นแหละตอนนี้ลูกเลยแลนออกมาบักบักสิมันเจ็บบักซ้ายนั่นแลนออกมาเลยว่าต้อมมึงเฮ็ดหยังวางสิ
มึงเห็นเนี่ยมันก็เลยไปเลย